เอาไปต่อกันที่ซุปตาเกาหลีกันบ้าง
ขอทำท่านี้อ่า หัวใจนะคะล่าสุดเนี่ยพักโบกอมโอ้โห หัวใจดวงเล็ก
ติ่งเกาหลีเนี่ยดิ้นกันพลาดรวมถึงดิฉันด้วย

ไม่ใช่คือเขาหล่อไงคุณยืนเฉยแล้วมันกรี๊ดไม่ได้

ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ติ่งเกาหลีเท่านั้นนะ
คือพักโบกอมเนี่ยดังมาจากเป็นพระเอกหน้าใส
มีแฟนมิตติ้งครั้งแรกในไทยวันพรุ่งนี้
หนึ่งในแฟนคลับอย่างคุณเอ๋พรทิพย์นะฮะ

แล้วเป็นยัง ไงล่ะ งาน นี้บอกเลยคำเดียวค่ะว่าคดีพลิก มี ลูกแล้วด้วยนะลูก สอง
เพราะว่าอารมณ์ที่เตรียมฟินกับโอป้า
ป้าจะมาใช่ไหมล่ะไม่ทันไรคุณแม่ลูกสองคนสวย
เจอคุณสามีดีกรีพระเอกผิวเข้มอย่างพี่ป๋อ
เข้ามาตอบคอมเมนต์ดังเอี๊ยดเลยเบรกเลยนะ
ตรูเนี่ยไปทำงานมาทั้งวันเหนื่อยร้อนกลับบ้านมา

แหมมาอบปงโอป้ามาโอบลุงดีกว่าไหมเฮ้ย
นะคะคุณสามีออกตัวร้อนถึงศรีภรรยาคนสวย
ต้องรีบง้อบอกโอ้ลุงลุงคือที่หนึ่งในใจนะจ๊ะ
งานนี้ก็เรียกว่าทำเอาแฟนคลับขำ

ไม่น้อยหน้าไปกว่ากันก็ต้องคู่สามีภรรยา
ข้าวใหม่ปามานคู่นี้นิวเคลียร์เพชรจ้า
ฝ่ายสามีเนี่ยบังเอิญบังเอิญเข้าไปส่องไอจี

ตอนนี้บอกเลยขอยกมือสมัครเป็นติ่งเกาหลีเต็มตัวแล้ว

บังเอิญไปสะดุดตากับหนึ่งยูเซอร์ที่คอมเมนต์

ส่องไปส่องมาอ้าวนั่นเมียเรานี่ว่ะ
เจอแบบนี้เจ้าตัวก็เลยไม่พลาดค่ะ
หยิบมาโพสต์แซวสีภรรยาแบบขำด้วยนะจ๊ะ

อย่างว่าเราเลยนะเราคนธรรมดาเรายังชอบนะ

แต่ว่าคนมีเจ้าของก็ลำบากหน่อยเนาะมีการแซวกันเกิดขึ้นมาค่ะ